คุณผู้ชมฮะกำลังตรวจเช็คหน่อยในแอปเป๋าตังค์ของคุณนะฮะ
ถ้าอัพเวอร์ชันแล้วนะครับตอนนี้ยังมีปัญหาอยู่หรือไม่
เพราะวันนี้หลายคนรอนะรอตังเข้ารอตังเข้าในเป๋าตังเรา
นะฮะหลังจากที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการเราชนะนะฮะ
ใช่ค่ะแต่ว่าแอปมันล่มตั้งแต่เช้าไงคะคุณผู้ชม
ทีนี้ของคุณสืบสกุลล่าสุดที่เช็คดูคือของคุณเข้าได้ถูกไหม
เข้าได้ฮะแต่ไม่ได้รับสิทธิ์อยู่แล้วนะฮะเพราะว่าเราประกันสังคมนะครับ
แต่ว่าคนที่เคยได้รับสิทธิ์แล้วนะฮะแล้วเขายืนยันมาแล้วว่าท่านได้รับสิทธิ์เนี่ย
ถ้าลองเข้าไปเช็คดูว่าเงินเข้าหรือยัง สองพัน งวดแรกเนี่ย
อันนี้คือทั้งสองกลุ่มเลยนะคุณผู้ชมกลุ่มสองก็คือกลุ่มที่เคยเข้าร่วมโครงการของรัฐ
นะคะเราเที่ยวด้วยกันนะคะกับอีกอันหนึ่งคนละครึ่งกับกลุ่มที่สาม
วันนี้ก็เงินเข้า สองพัน เหมือนกันก็คือคนที่เพิ่งเริ่มลงทะเบียนไปตั้งแต่ ยี่สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมา
บางคนร้อนใจเงินเข้าหรือยังนะฮะดังนั้นเราไปดูหลายพื้นที่หน่อย
ดีค่ะ หลายพื้นที่ว่าถ้าเงินเข้าแล้วจะได้เอาเงินไปจับจ่ายได้แล้ว ใช่ค่ะ
ไปดูที่ปฐุมธานีก่อนเลยละกันค่ะคุณผู้ชมค่ะชาวบ้านที่คลองสี่อำเภอคลองหลวงเนี่ยนะ
เขาก็เดินทางไปจับจ่ายสินค้ากันตั้งแต่เช้าเลยเพราะว่าชาวบ้านกลุ่มนี้เขาผ่านเกณฑ์
ได้รับเงินจากโครงการเราชนะ ทีนี้ทางกระทรวงการคลังเนี่ยก็โอนเงินเข้าแอปเป๋าตัง
งวดแรก สองพัน บาทวันนี้แต่ทีนี้พอเขาตั้งใจว่าจะไปจับใจ
ใช้สอยใช่ไหมปรากฏว่าเอ้าเปิดไปในแอปเป๋าตังค์เอ้ามันมันแอปล่มอะ
เปิดเข้าไม่ได้ คือถ้าเป็นช่วงเช้าตรู่เนี่ยจะมีปัญหาแบบนี้นะ
นะฮะช่วงเช้าตรู่ถึงสักประมาณเก้าโมงนะเก้าโมงกว่านะฮะ
บางคนเนี่ยเข้าแอปเป๋าตังค์ไม่ได้นะฮะ ใช่ค่ะลองหลายรอบก็ยังเข้าไม่ได้
แล้วตอนที่ชาวบ้านเขาเจอนักข่าวของเรานะเปิดโทรศัพท์ให้ดูเลย
บอกนี่เห็นไหมหน้าจอเนี่ยมันขึ้นข้อความว่าขออภัยค่ะ
ไม่สามารถใช้บริการได้ชั่วคราวเนื่องจากมีผู้ใช้จำนวนมากกรุณารอสักครู่
แล้วบางคนก็บอกว่าเนี่ยเอาข้อความให้ดูว่าลองใหม่อีกครั้งหนึ่ง ครับ
หลายคนที่เขาบอกว่าจะใช้ตังค์งวดแรกมันก็ยังใช้ตังค์ไม่ได้
ลองแล้วลองอีกนะฮะให้แม่ค้าช่วยทำก็มันเข้าไม่ได้อยู่ดีนะฮะ
ใช่ค่ะอย่างเราไปเจอคุณลุงชัญทนเนี่ยนะคะ
ก็จะเอาตังค์ไปจ่ายจับจ่ายซื้อสินค้าเหมือนกัน
แต่ว่าคุณลุงบอกว่าลุงก็ทำใจแหละเพราะว่าคนใช้เยอะ
แต่ก็ลุงถ้าเกิดฝากไปบอกถึงรัฐบาลได้นะลุงก็อยากให้รัฐบาลแก้ไขตรงนี้

เออนะครับก็หลายคนก็เจอปัญหา
กันแบบนี้นะฮะที่จังหวัดตราดเหมือนกันนะครับ
มีประชาชนคนชรานักเรียนนักศึกษา
แห่ไปเข้าคิวด้านหน้าธนาคารกรุงไทยสาขาตราด
กันอย่างล้นหลามเลยตั้งแต่ยังไม่เปิดทำการเลยนะฮะ
เพื่อจะนำบัตรประชาชนไปยืนยันตัวตน
โดยกลุ่มนี้เป็นผู้ใช้แอปพลิเคชันเป๋าตังค์
หรือผู้ที่เข้าร่วมในโครงการคนละครึ่ง
และโครงการเราเที่ยวด้วยกันแล้วนะฮะ
แต่วันนี้สิบแปดกุมภาก็ต้องไปยืนยันรับสิทธิ์

ก็ประสบปัญหาเหมือนกันประสบปัญหาในการต่อคิว
โอ้โหคิวนานเหลือเกินนะฮะ
ซึ่งต้องทำการระบุพินหกหลักนะครับ
เพราะน้องหรือว่าประชาชนเขาก็กลัวไงคุณ

ก็จะไม่ได้รับเงินเข้างวดแรก สองพัน บาท
เออก็เลยไปต่อประกันแบบนี้นะฮะ
อกจากนี้ยังมีประชาชนกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟน

ทยอยมาเพื่อจะลงทะเบียนเราชนะ
โดยไปรอรับบัตรคิวจากเจ้าหน้าที่ธนาคาร

ทำให้แถวยาวล้นออกมานอกถนนเลยนะฮะ
เท่ากับที่ตราดก็ประสบปัญหาทั้งคนที่เป็นกลุ่มพิเศษ
ที่ต้องไปรับบัตรคิวเพื่อจะลงทะเบียนเราชนะใช่ไหม
แล้วก็กลุ่มที่ต้องการยืนยันตัวตน
มันก็เลยแถวยาวเหยียดกันไปแบบนี้นะ
ใช่ค่ะนี่นอกจากที่ตราดแล้วนะ
บรรยากาศที่เชียงใหม่เนี่ยพ่อค้าแม่ค้าที่ตลาดสดแม่สาหลวง
รวมถึงประชาชนที่ไปจับจ่ายเนี่ยนะคะ
เซ็งค่ะคุณเซ็งเพราะว่าแอปเป๋าตังค์เนี่ยระบบมันล่ม
คือตั้งใจว่าจะไปจับจ่ายซื้อของบางคนนะ

ตอนจะจ่ายตังค์เนี่ยอ้าวเข้าแอปไม่ได้ทำยังไงอะ
เอาของมาตั้งเยอะแล้วต้องบอกกับแม่ค้า
ลดปริมาณของลงแล้วก็ควักกระเป๋าสตางค์จ่ายเงินสดแทน

แล้วก็อยากให้ประชาชนเข้าถึงได้ง่ายขึ้นด้วยนะคะ
ทีนี้วิธีเช็คสิทธิ์บ้างค่ะคุณผู้ชม
วิธีเช็คสิทธิ์ว่าเราจะได้รับเงินจากโครงการเราชนะหรือไม่
ให้เราเข้าไปในแอปพลิเคชันเป๋าตังค์
พอเข้าไปเสร็จแล้วก็เปิดไปที่หมวดเราชนะ
หลังจากนั้นเนี่ยคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเห็นเนี่ย
เห็นไหมคะมันจะมียอดเงินมา
สิทธิ์ในการใช้จ่ายวันนี้สองพันบาท
ถ้าเป็นแบบนี้คุณสามารถเอาไปใช้จ่ายตามเงื่อนไขได้
ทีนี้คนที่จะมีเงิน สองพัน บาทเข้ามาเนี่ยต้องบอกก่อนนะ
ว่าต้องเป็นคนที่ยืนยันตัวตนผ่าน
มันแบ่งเป็นกลุ่มผู้ใช้แอปพลิเคชันเป๋าตังค
โครงการคนละครึ่งแล้วก็เราเที่ยวด้วยกัน
อันนี้ก็คือกลุ่มสองจำนวนหกล้านหกแสนคน
ส่วนกลุ่มที่ลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์เราชนะ ดอท คอม เนี่ยนะ
มีจำนวนสามล้านหกแสนคน
เพราะฉะนั้นรวมสองกลุ่มตรงนี้เป็นสิบล้านสองแสนคน
แล้วก็วันนี้ค่ะสัปดาห์แรกสิบแปดกุมภาเนี่ย
จะโอนเงินให้ สองพัน บาท
ทีนี้ที่เหลือคุณผู้ชมแคปหน้าจอนี้ไว้เลยก็ได้ค่ะ
เพราะว่าจะโอนเงินให้ทุกวันพฤหัสสบดี

จ่ายครั้งที่สองก็ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์

ครั้งที่หกคือยี่สิบห้ามีนาคม

ท่านสามารถค่อยใช้เงินของท่าน
ที่ทางโครงการแบ่งจ่ายให้ท่าน
ไปจนถึงวันที่ พฤษภาคมสามสิบเอ็ด พฤษภาคม
ใช่ค่ะแล้วก็ไม่ได้จำกัดวงเงินการใช้จ่ายต่อวันนะคะ
บางคนบอกว่าไม่ได้ใช้วันนี้ยอดเงินก็จะทบสะสมไป
แต่ยังไงก็ตามต้องใช้ทั้งหมด เจ็ดพัน บาทเนี่ย

แต่คนก็กลัวนะคุณว่าแอปเป่าตังค์มันจะล่มขึ้นเรื่อยหรือเปล่า
เพราะก่อนหน้านั้นมันแค่รองรับสิทธิ์ใน
โครงการคนละครึ่งกับโครงการเราเที่ยวด้วยกันสองโครงการ

แต่ทีนี้ถ้าคนผ่านรับสิทธิ์ในโครงการเราชนะ

และไปใช้แอปเป๋าตังค์พร้อมกันในทุกวัน
มันจะมีวันไหนที่ล่มและฉันใช้จ่ายไม่ได้ไหม

ว่าเราต้องไปอัปเดตเวอร์ชันของแอปเป๋าตัง

แต่ตอนนี้ผมเข้าไปอีกทีคุณผู้ชมให้ดู

นี่ฮะกำลังโหลดหมุนติ้ว

ไม่สามารถทำรายการได้ในขณะนี้
กรุณาลองใหม่อีกครั้งในภายหลัง
เราก็ตกลงลองเข้าไปอีกทีหนึ่ง

ทะลุเข้าไปถึงกดปุ่มเราชนะได้แล้ว

สมมุติผมไปอยู่หน้าร้านค้าแล้วผมจะซื้อของแล้ว

บางทีคุณหยิบของมาเยอะคุณก็ต้องเอาของออกเก็บก่อน

กดไปกดมานั่งรออยู่ที่ร้านเป็นชั่วโมง

สินี่ก็เลยเป็นเสียงสะท้อนของหลายคนนะคะ